ดูเรื่องของคนในก็เรียกว่าเป็นแวดวงการแสดงก็ได้นะครับ
เพราะว่าเขาเป็นวงเวทีหมอลำ
คือล่าสุดเนี่ยจริงคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวคราวกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
เพราะว่ารถขนอุปกรณ์พวกเครื่องเสียงต่างๆของวงแสงทองฟินแลนด์
เขาไปชนท้ายเข้ากับรถพ่วง
งานนี้คุณผู้ชมคะกลายเป็นว่ามันมีเรื่องเศร้าเพราะมีคนเสียชีวิตหนึ่งราย
ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เขามีตารางคิวอัดแน่น
แล้วก็เป็นไปได้ว่าคนขับเนี่ยอาจจะหลับในนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนบนตำบลคำนาดีค่ะที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
รถหกล้อตู้ทึบอย่างที่บอกเขาขนอุปกรณ์พวกชุดการแสดงเครื่องดนตรีของคณะหมอลำแสงทองฟินแลนด์นะคะ
แล้วก็มีนักร้องนำเนี่ยหลายคนก็รู้จักกันดีนะคุณแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ก็ไปชนท้ายรถพ่วงบรรทุกไม้นะคะ

คุณเห็นไหมมันกองอยู่ตรงพื้นตรงนั้น เออมันจะเป็นเหมือนไม้ท่อนเล็กๆๆๆเยอะๆเต็มไปหมดเลยอะ นะ ใช่ใช่ เขาไปทำไม้นั่นแหละค่ะคือกลายเป็นว่าไอ้รถหกล้อเนี่ยด้านหน้าเนี่ย เออ อ๋อเศษ จากที่เขาทำไม้อะ อ่า
ในหนึ่งคนขับรถพ่วงคนขับรถพ่วงชื่อในหนึ่งลินดองอายุสามสิบห้าปีที่ถูกชนเนี่ย
บอกว่ากำลังจะไปส่งไม้สับที่อำเภอกรรมราศัยที่กาลสิน
เขาบอกว่ารถเนี่ยที่ขนเครื่องเสียงเนี่ยของเนี่ยวงแสงทองฟินแลนด์เนี่ย
มาชนท้ายเขาแบบอย่างจังแล้วก็แรงมาก
เขาบอกว่าเขาคิดว่าเป็นไปได้ว่าคนขับหลับในหรือเปล่า
แล้วพอไปสอบถามทราบมาแบบนี้ว่าเขาเพิ่งไปแสดงมาเมื่อตอนตีสอง
แล้วพอแสดงมาเสร็จเขาก็เดินทางมาเลย
คือไปแสดงมาที่อำเภอนาแก่นครพนมนะคะ
หลังจากนั้นจะเข้าไปกรุงเทพต่อเพราะอะไร
เพราะเขามีการแสดงต่อก็เดี๋ยวต้องหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปชนท้ายรถพ่วงแบบนี้นะ
ทีนี้ทางด้านของ เฟซบุ๊ก หมอลำแพรวพราวแสงทองนะคะ

เป็นภาพรถเครื่องดนตรีที่ประสบปฏิเหตุ
แล้วก็มีข้อความว่าหมดแรงมันเกิดขึ้นอีกแล้ว

ใช่เขาบอกบีบหัวใจเสียใจเหลือเกิน

แขนขาอ่อนแรงอยากเลิกเดินสาย
จุกหัวใจและมีข้อความอาลัยอีกเยอะแยะเลย
แล้วเรื่องของอุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือหลังจากเกิดเหตุเขาต้องไปแสดงต่อใช่ไหม
เขาก็มีการโพสต์ภาพการแสดงเมื่อคืนนี้ด้วยนะ

ในวันที่พวกเราน้ำตานองกลับยังมีพลังใจล้นหลามเพราะคนน่ะ
มายืนให้กำลังใจแล้วตะโกนหน้าเวทีเพราะรู้ว่า

คือแฟนคลับก็ยังให้กำลังใจอยู่
เขาก็ร้องไห้บนเวทีเลยแหละนะนักแสดง